พาคุณผู้ชมไปดูที่ชนบุรี
น้องวัยห้าขวบไปขี่จักรยาน
ปั่นจักรยานกับคุณตาแล้วก็กับน้อง

คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์กันหน่อยเจ้าหน้าที่เนี่ย
เขาต้องพยายามปลอบใจแล้วก็ช่วยเหลือน้องมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานค่ะ ไม่เจ็บครับไม่เจ็บนะเดี๋ยวลุงกำลังช่วยเนาะ อ่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว หนูหนูหนูได้หนูหนูยกขึ้นมาหนูหนูลุกขึ้นมาลูก ในรถมีไอ้เหล็กกันร้อน หนูมา ยกเนี่ยยกเนี่ยยกขึ้นมาตรงๆ โอ้ยน้องกรี๊ดนะขวัญเสียไปหมดเลยคือตกใจอะค่ะ ร้องเสียงหลงเลยนะบอกผมเจ็บผมเจ็บนะครับ
น้องซุปเปอร์ ค่ะห้าขวบเองนะคะน้องเนี่ย

อยู่ด้านหลังโรงเรียนบ้านบึงอุตสาหกรรมนุเคราะห์

ประสบอุบัติเหตุคือขาน้องเข้าไปติดอยู่ในรู

คุณแม่ต้องกอดลูกอยู่ตลอดเลย
แล้วก็ปลอบใจลูกชายเดี๋ยวพี่เขาช่วยนะลูก
ใจเย็นนะไม่ร้องนะ
ส่วนทีมอาสากู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงก็ต้องช่วยกันค่ะ

แต่ว่าน้องก็ร้องเจ็บอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินนะคะ
อาสากู้ภัยเขาก็เลยต้องระวังเป็นพิเศษ
แล้วก็หลอกล่อแหละหาวิธีการต่างมาช่วยเหลือ
ปรากฏว่าลองขยับดูขาของน้องคุณผู้ชม
มันไม่ได้ติดแน่นมากมันหล่นลงไปในรูฝาท่อก็จริงไม่ได้แน่นมาก
ทีนี้ ทีมกู้ภัยก็เลยช่วยกันจับเด็กจับตัวเด็กเอาไว้นะ
แล้วก็จับขายกขึ้นมาจากรูฝาท่อระบายน้ำ
จนได้อะเนี่ยรูนี้ใช้เวลาประมาณไม่ถึงสิบนาทีอะค่ะ
แล้วพอดูที่ขาของน้องขาน้องก็ไม่ได้รับบาดเจ็บมากนัก

แต่ตอนช่วยเด็กคงตกใจมากนะ

ขยับนิดขยับหน่อยเด็กก็เจ็บนะฮะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกโอ้ช่องมันยังพอไหว
ดึงขาออกมาได้นะฮะ ทีนี้ก็ถามคุณแม่ด้วยนะแม่ก็บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุลูกชายก็มาขี่จักรยานกับคุณตา
มากับน้องอีกคนนึงทีนี้ตอนที่ขี่รถเล่นอยู่เนี่ย
กำลังจะจอดรถจักรยานแล้วกำลังจะก้าวลง
ก็มาจอดตรงท่อระบายน้ำพอดีก้าวลงแล้วขามันพลุบลงไปในรู
ใช่ค่ะทีนี้คุณตาก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
ก็เลยรีบมาตามแม่ของน้องซุปเปอร์ให้ไปช่วย
ทีนี้ตัวคุณแม่เองก็ไม่รู้จะช่วยลูกยังไง

ก็เลยต้องรีบโทรขอความช่วยเหลือจากทีมอาสากู้ภัยมาช่วยน้องได้
พอเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือแล้วน้องซุปเปอร์นะยกมือไหว้

ทีนี้ตอนที่ต่อไปหลังจากนี้น้องจะไปจอดรถน้องคงแบบหลอน
ไม่กล้าจอดใกล้กับฝาท่อแล้ว
เป็นอุทาหรณ์ด้วยแล้วก็ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ